พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนน
เกิดขึ้นทุกวันจริงไม่ได้อยากอ่านเลย
บางทีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มานะบอกว่ามีแต่ข่าวหดหู่มีแต่ข่าวอุบัติเหตุ
จริงก็ไม่ค่อยได้อยากอ่านเท่าไหร่แต่ว่ามันต้องเตือนกันจริงนะคะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดด้วย
รถประจำทางปรับอากาศสาย ห้าห้าสี่ เบรกแตกค่ะ
ชนท้ายกับรถแท็กซี่พลิกคว่ำแล้วก็รถเก๋งอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ

บริเวณปากซอยรามอินทรา สามสิบเก้า เขตบางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ
มีรถยนต์ฮอนด้าซีวิกสามประตูสภาพรถประตูฝั่งคนขับเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ
ส่วนท้ายรถมีรถแท็กซี่ทะเบียนกรุงเทพมหานครพลิกตะแคงขวาอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
พอห่างไป ห้าร้อย เมตรก็มีรถประจำทางปรับอากาศสาย ห้าห้า
วิ่งระหว่างรังสิตสุวรรณภูมิสภาพกระจกรถด้านหน้าแตก
บริเวณหน้ารถก็มีเสาไฟสองทางตกอยู่ด้วยค่ะ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้มีนายนารินเปาะทองคำวัยสามสิบหกปี
และนางสาวดวงมณีดวงอาจวัยสามสิบเจ็ดปีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
นายบุญธรรมวงเสคนขับรถประจำทางสายห้าห้าสี่ให้การบอกว่า
กำลังขับรถไปส่งผู้โดยสารมุ่งหน้ารามอินทราค่ะ
พอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรถแท็กซี่กำลังจะเลี้ยวเพื่อเข้าซอย
รถเมคันนี้เบรกไม่อยู่ค่ะก็เลยชนเข้าไปที่ท้ายรถแท็กซี่อย่างแรง
ที่รถแท็กซี่จะพุ่งไปชนรถเก๋งอีกคันนึง
และเสาไฟสองทางบริเวณเกาะกลางถนนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหานายบุญธรรม
ว่าเป็นการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ดูลักษณะแล้วก็น่าจะมาเร็วพอสมควรเหมือนกันนะ